คดีใหญ่เหมือนกันอย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปว่า

ทีนี้พักอนาคตใหม่ค่ะหลายคนก็รอลุ้นกัน
คาดการณ์ให้น้ำหนักไปว่า
สงสัยวันนี้อนาคตใหม่โดนยุบแง

สารรัฐธรรมนูลออกนั่งบันลังวินิจฉัยให้ความเห็นลงความเห็นบอกว่า
ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงที่เพียงพอว่าผู้ถูกร้อง
ซึ่งก็คือนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
นายปิยบุตรแสงกนกกุลและคณะกรรมการบริหารพรรค ครับ
ใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
ทั้งการเขียนข้อบังคับนโยบายสัญลักษณ์พัก
ไม่มีลักษณะเป็นปฏิปัก
ส่วนการใช้ข้อความว่าหลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูล
แทนคำว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุกนั้น
สารเห็นว่าข้อบังคับพักต้องชัดเจน

ซึ่งอาจก่อให้เกิดความแตกแยกจากชนในชาติได้
เพราะฉะนั้นกรกตมีอำนาจหน้าที่
ที่จะพิจารณาให้เพิกถอนได้เพื่อป้องกันความสับสน
อันนี้หมายถึงข้อความเรื่องของการใช้คำว่า
หลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญนะคะ
ส่วนแนวคิดปฏิกษัตริย์นิยม
จากการให้สัมภาษณ์และแสดงความเห็น
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นศาลพูดแบบนี้เลยนะคะ ว่า ใช่ครับ
เป็นเพียงแค่ข้อมูลและสื่อในอินเทอร์เน็ต
เป็นเพียงข้อปรากฏในเว็บไซต์ในโซเชียล
ยังไม่ปรากฏเป็นข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเพียงพอ
ไม่ได้แสดงถึงจุดมุ่งหมายที่จะล้มล้างระบอบ
และไม่เพียงพอที่จะให้คนเข้าใจได้
และที่สำคัญคือการกระทำเหล่านั้นจะต้องดำเนินอยู่
คือกำลังดำเนินอยู่และปรากฏให้เห็นชัดเจนจริง
ตุลาการศาลนั่งบันลังแป๊บเดียวเอง

คือประมาณ สิบสอง นาทีตั้งแต่เวลาเที่ยงตรง
ถึงเที่ยงสิบสองนาทีพูดจบแล้ว

ซึ่งบรรยากาศนะคะก็แน่นอนชื่นมื้นเนี่ย
ตั้งแต่ดอกไม้ให้กำลังใจสีหน้าหน้าตายิ้มแย้มนะคะ
หลายคนมารอให้กำลังใจทั้งนายปียบุตร
ทั้งนายธนทรแล้วก็กรรมการพักกันเยอะ

ฟังเสียงนายเปียบุตรแล้วก็นายธนทรกันหน่อยนะคะ

คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจตัวผมเอง

ไม่ได้มีความคิดล้มล้างการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
สิ่งที่พวกเราคิดสิ่งที่พวกเราทำ
สิ่งที่พวกเรากำลังดำเนินการอยู่นั้น
คือการรักษาระบอบประชาธิปไตย

ให้มั่นคงให้ยั่งยืน
เพราะว่าระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น
ไม่มีที่อยู่ที่ยืนให้กับการรัฐประหาร

ได้รับคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่า

ขอสัญญากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า

ในสภาผู้แทนราษฎรอย่างสร้างสรรค์

สมกับที่พ่อแม่พี่น้องประชาชน

งั้นให้อาจารย์ปียบุตรเลขาธิการพักตอบ
อาจารย์ปียบุตรก็บอกว่าก็ยังไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้
แต่เห็นว่ากระบวนการร้องเรียนยุบพักไปมา
มันไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาธิปไตยต่อการเมือง
ยุติการเป็นนักร้องกันเถอะแล้วมาเดินหน้าไปด้วยกัน

แล้วก็ถามกันต่อถึงคดีเงินกู้จะทำยังไงต่อ
คดีเงินกู้ก็ต้องไปสู้กันต่อถูกไหม
บอกว่าคดีที่ต้องสู้กันในชั้นสารรัฐธรรมนูญเนี่ย
จะร้องขอให้ศาลเปิดขบวนการไต่สวน
เรียกพยานบุคคลแล้วก็หลักฐานต่าง
มั่นใจว่าเราไม่ผิดไม่มีเหตุให้ยุบพัก
ก็พูดไปถึงอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของคดีเงินกู้ด้วยนะครับ
ส่วนนายนัทพรโตประยูนนะคะนักร้องในที่นี้ของเราเนี่ยนะ
ก็บอกว่าจริงเขาพอใจกับผลคำตัดสินนี้นะคะ
เพราะว่ารู้อยู่แล้วล่ะเรื่องการยุบพักเนี่ย
ไปก็เท่านั้นเดี๋ยวก็มีการตั้งพักใหม่ขึ้นมาได้
แต่บรรลุข้อประสงค์ของตัวเองแล้ว
เพราะเขาได้ปกป้องสถาบันและรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้ว
เพราะมันทำให้เกิดการแก้ไขข้อบังคับพัก
ก็เลยถือว่าพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ